คุณผู้ชมครับในยามยากยามวิกฤตแบบนี้
เราจะเจอคนสองประเภท

ก็ขายของแพงหลอกลวงทางเว็บปลอมขึ้นมาต่างนานา
อีกหนึ่งกลุ่มคือเป็นคนที่มีน้ำใจ
ใช่ค่ะช่วงนี้นะคะทำให้หลายคนเนี่ย
มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมชาติ
เพราะว่าหลายคนถูกเลิกจ้าง
พอเลิกจ้างไม่มีงานไม่มีงานแปลว่าอะไร

ไม่มีกิน อืม ใช่ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีคนใจดีค่ะ
แจกอาหารให้กินฟรีกันไปเลย
มีหลายจุดให้คุณผู้ชมได้ดูได้ยิ้มได้ชื่นชม
พร้อมกันไปไลน์หน้าจอชื่นชมกันเข้ามาได้นะคะ
จุดแรกที่สัตหีบชนบุรีค่ะเขาบอกชาวบ้าน
ไปเข้าคิวรอบะหมี่เกี้ยวหมูแดงฟรีคนละหนึ่งถุง
เมื่อวานนี้ทั้งวันเลยน่ารักมากนะ
แต่อยากฝากบอกนะคุณเข้าคิวคุณต้องห่างกันสักเมตรสองเมตรดีกว่าไหม
แล้วก็คุณพี่คนนั้นนะคะใส่หน้ากากอนามัยนิดนึงนะคะ
พรมลิขิตรักษาพันธ์เจ้าของร้านคนใจดีเนี่ยคุณพรมลิขิตเนี่ย
บอกว่าเห็นใจคนที่ต้องตกงานคนที่หยุดงาน
รวมถึงคนที่ได้รับผลกระทบตอนนี้โควิดมันแพร่ระบาด
เขาก็เลยอยากปันน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
จึงร่วมกับนางพัชรีอุณาภาคทำบะหมี่เกี้ยวหมูแดงแจกฟรี
อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนฝ่าฟันอุปสรรคไปพร้อมกัน
ฝ่าวิกฤตไปด้วยกันและอยากให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ
จริงนะตัวพี่เขาเองก็ไม่ใช่ว่าจะสบายหรือว่ามีเงินมีทองเยอะนะ

ใช่ค่ะ หนึ่งวันก็ยังดีพี่เขาบอกแบบนี้นะคะ ใจ
อีกหนึ่งจุดมีคนใจดีเหมือนกันค่ะหาดใหญ่สงขลา
ผู้ประกอบการห้องเย็นและเจ้าของร้านอาหารนะคะอยู่ริมถนนราชอุทิศ
เอาอาหารทะเลมาขายแต่ขายราคาต่ำกว่าท้องตลาดเลย
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกเพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่

เอามาขายเลยเอาราคาต่ำกันเลย
นายประวิทย์อรชุนเจ้าของร้านคนที่ยืนขายอยู่เนี่ยนะ
บอกว่าร้านถูกปิดชั่วคราวช่วงนี้
แต่ยังมีสินค้าอยู่ในห้องเย็นมันเป็นสต๊อก
ก็เลยออกมาขายหอยหวานราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ปลาอินซีกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
กุ้งแม่น้ำกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเอง

แซลมอนถุงละสองกิโลกรัมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยนะคะ

ยังมีผัดหมี่แจกฟรีด้วยตั้งห้าร้อยกล่อง

เฉพาะคนที่สวมหน้ากากอนามัยเท่านั้น

กลุ่มชาติภัณฑ์ไทยย้อและชาวชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
ในเขตเทศบาลนครสกลนครเนี่ยนะคะ
มอบเครื่องเทอร์โมสแกนหรือว่าเครื่องวัดไข้

ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
เอาไว้ไปใช้งานไปตรวจวัดอุณหภูมิคัดกรอง

แล้วก็ขอให้คนที่ไปทำงานในต่างจังหวัด
หรือว่าในกรุงเทพอย่าเพิ่งกลับเข้าพื้นที่

ให้คุณอยู่ที่นั่นแหละอยู่ที่พื้นที่ของคุณนั่นแหละ

แล้วถ้าใครกลับเข้ามากักตัวหน่อยสิบสี่วัน

เพราะตอนนี้สกลนครนะคะยังเป็นหนึ่งจังหวัดที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อ

เขาร่วมรณรงค์อยู่นะคะตอนนี้นะคะ
นายชัชวัลวงจร ประธานหอการค้านครราชสีมาค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะมาเป็นตัวแทนมอบอุปกรณ์
ช่วยลดความเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์จากการติดเชื้อนะคะ
ก็คือตู้ป้องกันการกระเด็นของสารคัดหลังแบบนี้นะคะ
คือใช้ตอนไหนใช้ตอนที่แพทย์ใส่ท่อหรือสายยางทางการแพทย์หรือทูบ
ให้กับคนไข้มอบให้ตั้งห้าสิบตู้
ให้โรงพยาบาลบัวใหญ่เนี่ยนะคะเพราะว่าช่วงที่ใส่ท่อให้ผู้ป่วยเนี่ย
คือใกล้มากนะใกล้มากอะสักฟุตเดียวอะ
ประมาณคนไข้กับคุณหมอก็เลยจะต้องใช้กล่องนี้เป็นการป้องกันนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เองหอการค้าเมืองโคราชค่ะ
เปิดรับเงินบริจาคชาวโคราชทำอุปกรณ์นี้ขึ้นมา
แล้วก็เปิดรับบริจาคต่อไปด้วยนะเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่
เพราะว่ายังคงมีความต้องการอย่างอื่นอีก
มีหลายอย่างไม่ใช่เฉพาะตู้กันเชื้อแบบนี้อย่างเดียวนะคะ
เอาแต่ละจังหวัดก็ช่วยกันก็ได้นะคะ

มาดูผู้ประกอบการในกรุงเทพมหานครที่ก็ใจดีมีจิตอาสานะคะ
ก็ทำทั้งอาหารไปแจกทั้งผู้ที่ตกงานแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์
โดยเฉพาะเจ๊จงหมูทอดที่ทำแจกมา ได้สักระยะแล้ว นะคะ อ๋อ ค่ะ อืม
สำหรับเจ๊จงเนี่ยนะคะหมูทอดเขาเริ่มทำข้าวกล่องแจกคนตกงาน
ส่งให้ทีมหมอพยาบาลคือทำมาหลายวันแล้วอะค่ะ
จนถึงวันนี้เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วที่เจ๊จงเขา ตัดสินใจให้ลูกน้องในร้าน
มาช่วยทำข้าวกล่องส่งให้โรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็สถาบันบำราศนราดูร
วันละ หนึ่งพัน กล่องเลยนะคะ
แล้วก็มีบางส่วนที่เครือข่ายร้านหมูทอดเจ๊จง
เขาก็ทำข้าวกล่องแจกให้กับคนตกงาน

ใช่นะคะคนตกงานบุคลากรทางการแพทย์
ตอนนี้มีหลายคนมาร่วมสมทบด้วยนะคะ
ช่วยเงินช่วยวัตถุดิบสนับสนุนให้ทำข้าวกล่อง
ให้ทีมหมอแล้วก็พยาบาลอย่างต่อเนื่อง
ทุกวันนี้เนี่ยทำ หนึ่งพันสามร้อย กล่องแจกโรงพยาบาล สาม แห่ง
นั่นก็คือราชวิถีสิริราชและสถาบันบำราศนราดูร

ว่าโรงพยาบาลไหนต้องการเสบียงข้าวหมูทอดเจ๊จง

หากไม่เกินกำลังของทีมงานจะจัดส่งไปให้
แล้วก็ยินดีช่วยเหลือในทุกแห่งด้วยนะคะ
สำหรับคนทั่วไปที่มีร้านอาหารที่เปิดแจกข้าวกล่องฟรีหลายแห่ง

อย่างร้านอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงฝันโถย่านวัชรพล
เขาก็เปิดแจกข้าวกล่องให้คนตกงาน
คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
คือมารับไปฟรีเลยคนละกล่อง
ร้านนี้ช่วงเวลาปกติต้องต่อแถวยาวนะคะ
กว่าจะได้กินเนี่ยนะคะ
ร้านนี้เขาติดป้ายหน้าร้านบอกว่า
อาหารกล่องสำหรับผู้ไม่มีรายได้รับฟรีคนละหนึ่งกล่อง
แล้วก็มีการวางข้าววางน้ำดื่มเอาไว้เต็มโต๊ะแบบนี้เลยนะคะ
เจ้าของโพสต์บอกว่าเจ้าของร้านทำข้าวกล่อง
แจกให้กับพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่
แล้วก็คนตกงานมารับไปฟรี
โดยเฉพาะของคนขายของ

เจ้าของร้านก็จะตะโกนเรียกให้มาเอาข้าวกล่องไป
เฮียเจ้าของร้านบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเขาขายของกันไม่ได้
ก็ต้องช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะ
หน้าตาน่าทานนะ ดูสิฮะนะครับ
อีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงน้ำใจช่วงวิกฤตแบบนี้
เจ้าของร้านซ่อมไดนาโมแอร์รถยนต์ที่เพชรชบูรณ์ครับ
ใจดี คนนี้เจ๋งนะ
ประกาศอะไรรู้ไหมยกหนี้ให้กับลูกค้า
ในช่วงที่วิกฤตโควิดแบบนี้นะฮะ
เฟซบุ๊คชื่อว่าออยพิมออนทองรัก

ประกาศร้านชานนท์การไฟฟ้าผู้ขาม
เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดหนักทางร้าน
เรียนลูกค้าทุกท่านที่มีบินเก่าของทางร้านประมาณสิบกว่าราย
รวมแล้วหมื่นต้นไม่ต้องมาจ่ายบินแล้ว
ทางร้านเราแบ่งเบาภาระได้
จึงยกหนี้ให้เพื่อเป็นการช่วยสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ในตอนนี้เท่าที่สามารถทำได้
โหเนี่ยบางคนก็พันเจ็ดบางคนก็แปด
คือยกหนี้ให้เลยหลังจากที่ข้อความนี้ถูกแชร์ไป
มีคนแชร์เยอะแล้วก็ชื่นชมร้านนี้เยอะมาก
ถึงน้ำใจของเจ้าของร้านที่ยอมสูญเสียรายได้

เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนที่กำลังยากลำบากตอนนี้
บางคนก็สองร้อยบางคนก็สองพันก็ยกให้เลย

ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ
คือลดค่าห้องพักในเดือนมีนาคมเนี่ย

จ่ายเฉพาะค่าน้ำค่าไฟเท่านั้น
คือนอกจากนี้ก็ยังแจกหน้ากากอนามัยแบบผ้า
แล้วก็เจลแอลกอฮอลล้างมือให้กับ ผู้ที่เข้าพักด้วยโอ้โ ฮ

หลายคนก็ตกงานบางก็กลับต่างจังหวัด
บางคนเป็นลูกหออยู่กันมานาน
คือวิกฤตแบบนี้ช่วยเหลือกันได้

ถ้าทุกหอทำแบบนี้ได้ก็ดีเนอะ

อย่างแรกมองหน้าที่หลักของเรา
คือช่วยหยุดเชื้อก็คืออยู่ที่บ้าน

เราช่วยสังคมอย่างอื่นได้อย่างไรบ้าง
ก็ดีนะคะ ดีจังนะฮะ

เขามีการคิดค้นน้ำดื่มสมุนไพร

ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอายุทยา ต้มขึ้นมาให้คนดื่มกิน
คือสูตรนี้มันเป็นการแก้ไข้เรื่องของโรคหวัดโรคหาสมัยก่อน
เอาย้อนกลับมาทำเพื่อให้คนกินไปมันจะได้แบบมีร่างกายที่แข็งแรง
เขาเชื่อว่าจะเป็นภูมิคุ้มกันในการต้านโควิดสิบเก้าได้
โดยชาวบ้านจำนวนไม่น้อยเลยทยอยกันไปดื่มน้ำสมุนไพรสู้โควิดสิบเก้า
ในวัดช่องสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
กลับไป บางคนก็ใส่ขวดตัวเองกลับไปดื่มที่บ้าน
บอกว่าดื่มแล้วมันรู้สึกแบบโล่งหายใจสะดวกสบายดีขับถ่ายได้ดี
พระมหาสวัยสันตมโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่า
พระครูวิสาธรสุตากรเจ้าอาวาสแล้วก็เจ้าคณะตำบลพลูตาหลวง
มีจุดประสงค์ในการให้ชาวบ้านสร้างภูมิคุ้มกันโรค
ก็เลยต้มน้ำสมุนไพรสู้โควิด สิบเก้า ตามตำราหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
ที่เคยใช้ได้ผลมาแล้วสมัยครั้งที่ไทยเคยเกิดโรคหามระบาดหนัก
สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับก็เลยต้มน้ำสมุนไพรนะฮะ พระครูวิสาธรสุตากร
ก็เลยมีการอัญเชิญรูปหล่อบรมครูก็คือหมอชีวกะโกมารพัฒน์
บีดาการแพทย์แผนโบราณนะฮะซึ่งเป็นหมอประจำพระพุทธองค์ร่วมพิธีครับ
ในการปรุงยาขนาดนี้มีความโอ้โหเขาบอกว่าเข้มขลังพุทธคุณสมบูรณ์เหลือเกินนะครับ
พร้อมทั้งนิมนต์พระสงฆ์มาสวดเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตร
เพื่อเป็นการขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บต่างแล้วก็บทกะตะสตะวา
ก็เป็นบทสวดป้องกันทุกภัยป้องกันโรคต่างๆสำหรับน้ำสมุนไพรนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เผื่อใครไปทำเองได้นะฮะก็มีขิงข่าหอมตะไคร้กระเทียม
ผสมรวมกันต้มเข้าไปเคี่ยวเข้าไปก็เป็นสูตรยารักษาหวัดให้กับญาติโยมทั่วไป
เป็นสูตรยาเดียวกันกับรักษาโรคหานในอดีตนะฮะซึ่งก็สามารถทำเองได้ทุกครอบครัว
เพราะว่าเป็นยาสมุนไพรที่หาไม่ยากต้นทุนก็น้อยจดอีกทีนึงนะ
มีขามีขิงมีหอมกระเทียมตะไคร้แล้วก็พริกไทยดำต้มรวมกัน

ทำให้หายใจโล่งขึ้นคนที่ดื่มไปแล้วเนี่ยนะคะ